ขี่รถมาโดยเฉพาะทางร่วมทางแยก
ต้องระวังสามแยกตรงนี้ครับ

จังหวะเลี้ยวเนี่ยมีมอเตอร์ไซค์อีกคันวิ่งตรงมาแล้ว

ชนอย่างจังคุณขวัญคุณผู้ชมเห็นลูกศรไหมฮะ

เด็กหนึ่งขวบผู้หญิงท้องแก่เจ็ดเดือน

ล้มกระแทกรอยละลิ้วแบบนั้นนะครับ
วงจรปิดจับภาพอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น

ถนนสายบ่อนนเตาหม้อในพื้นที่อำเภอท่าศาลา

บ่ายสามโมงเสร็จเมื่อวานนี้ครับ
เจ้าหน้าที่รับแจ้งก็รีบไปช่วยเหลือ

มากับลูกชายหนูน้อยอายุหนึ่งขวบครับ

พ่อของเด็กขี่มอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งตามหลังมา

จังหวะที่แม่กับลูกเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์นำมาก่อน
ทางตรงไปชนกับคู่กรณี
พี่ผู้ชายคนนั้นขี่มาจากทางแยกแล้วเลี้ยวตัดขวาเข้ามาครับ

พยายาม จะเบรกพยายามจะเบรกพยายามจะหลบ ค่ะ
แต่ไม่พ้นฮะพุ่งชนเข้าอย่างจัง

นำคนเจ็บทั้งหมดส่งโรงพยาบาล

แล้วคือดูดิเด็กน้อยน้องเล็กมากเลยอะ
หมวกกันน็อกไม่ได้ใส่กันด้วยครับอันตรายนะ
การขับขี่เนี่ยสวมหมวกกันน็อกเป็นสิ่งสำคัญนะฮะ
สสก็รณรงค์อยู่ตลอดนะเพื่อความปลอดภัย

นางสาววนิดาก็คือหญิงท้อง เจ็ดเดือนนะฮะเออเป็นไง เป็นไงคุณ?

เจ้าหน้าที่นำตัวเธอแล้วก็ลูกชายอายุหนึ่งขวบ

ตอนนี้กลับมาพักฟื้นที่บ้านแล้ว
เห็นลูกชายของเธอไหมฮะวงกลม

ตาด้านซ้ายยังบวมปูดอยู่เลยฮะ

จังหวะลอยละลิ้วปลิวมานั่นแหละครับ
ในขณะที่เด็กในท้องเพราะเธอท้องเจ็ดเดือน

ตอนนี้เด็กยังดิ้นอยู่ยังหายใจปกติ
แต่ว่าคุณหมอบอกว่าต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด

นี่ครับคุณหมอบอกว่าถ้ามีอะไรผิดปกติ
ให้รีบมาพบแพทย์ทันทีนะฮะต้องสังเกตอาการอย่างใกล้ชิดใช่
ส่วนผู้ชายคู่กรณีที่ขี่รถออกมาที่โดนชนเหมือนกันและบาดเจ็บเหมือนกัน

ความเสียหายที่เกิดขึ้นค่ารักษาพยาบาลอะไรต่างๆนั้น
คู่กรณีก็คือผู้ชายคนนี้ ยินดีรับผิดชอบทั้งหมด
ระวังด้วยครับ คือถ้าเราไม่ต้องถ้าสมมติไม่ได้ไปมองเรื่องทางเอกทางโทนะ
ดิฉันมองว่าไม่ว่าใครจะมาทางไหนจอดระวังไว้ก่อนดีที่สุด
และสวมหมวกกันน็อกด้วยนะครับ จริงค่ะ